สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดดังแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งที่วัดนี้นะคะมีเรื่องราวเรื่องเล่ารวมไปถึงตำนานเยอะแยะมากมาย
ซึ่งตำนานนะคะก็เกิดขึ้นกับพระรูปเดียวเท่านั้นนะคะ
นั่นก็คือหลวงพ่อทาแห่งวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมค่ะ
พิกัดเฮงแรกนะคะเราก็ต้องมากราบหลวงพ่อทาที่มณฑปแห่งนี้ค่ะ
ส่วนในเรื่องของรายละเอียดนะคะเราก็ต้องถามจากพี่อุทิศค่ะ
ครับหลวงพ่อทาพ่อแม่ท่านเป็นคนลาวเวียงจันทร์นะครับ
แล้วก็อบพยพมาอยู่จังหวัดราชบุรี
หลวงพ่อทาเนี่ยพ่อแม่ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์วัดตั้งแต่อายุ สิบสอง
ทางวัดก็เลยบวชเป็นเนรให้ตอนอายุ สิบสาม ปี
ที่วัดบ้านคล้องของอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
หลังจากบวชเรียนได้ระยะหนึ่งราวปีพศ
ห้าหนึ่ง หลวงพ่อทาได้เดินธุดงค์มาที่ตำบลพะเนียงแตกสมัยก่อน
ตำบลพะเนียงแตกไม่ใช่ชื่อตำบลมาบแคเหมือนทุกวันนี้นะครับ
มานั่งสมาธิแล้วก็ปรากฏว่าหลวงพ่อทาได้นิมิต
เห็นไฟพะเนียงพุ่งขึ้นจากพื้นดิน
มีเสียงกระซิบบอกว่าตรงเตงตรงใต้
ใครคิดได้อยู่ใต้โตงเตง
ปรากฏว่าตรงเตงตรงใต้นั้นก็คือระคัง

ก็เลยให้ชาวบ้านบริเวณแถวนั้นเอาไม้ขุดเคลียร์
แล้วปรากฏว่ามาเจอหีบทองคำหลายหีบเลยนะครับ
ก็เลยนำเงินทองที่ได้จากการขุดดินขึ้นมานะ
เอามาสร้างวัดสามแห่งครับ

อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม สาม วัดสองห้อง
อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
แล้วเคยได้ยินเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่อุทิศว่า
เหมือนกับท่านเคยเจอโจรป่าหรือเปล่า อ๋อ
มีเรื่องเล่าจากตำนานหนังสือของหลวงพ่อเต๋แห่งวัดสามงาม
ขณะที่หลวงพ่อทาขี่ม้าจะไปบวชพระที่วัดสามงามนะครับ
สมัยก่อนวัดสามงามไม่ได้ชื่อวัดสามงามชื่อว่าวัดอรัญญิกาวาส
เจอโจรมาดักป้นม้าของหลวงพ่อ
หลวงพ่อก็บอกว่ารอก่อนถ้าอยากได้ม้า
เดี๋ยวไปบวชพระเสร็จแล้วจะนำม้ามาให้
ปรากฏว่าหลวงพ่อทาบวชพระเสร็จ
รุ่งเช้าก็เดินทางกลับมาวัดพะเนียงแตก

หลวงพ่อทาก็เหมือนกับจะคลายมนต์สะกดหรือไงนะครับ ค่ะ
ทำให้โจรคนนั้นกลับใจไม่กล้าปล้นม้าของหลวงพ่อขาว
แล้วอย่างนี้ค่ะเวลาที่เราจะมาขอพร

บางคนก็ขอเรื่องอาชีพการงาน

บางคนก็ขอเรื่องการเดินทางให้แค้วคาดปลอดภัย

สาม ละครนางลำ
แล้วก็บางคนก็มาบน หมอลำเพลิน

นอกจากที่เราค่ะจะมาขอพรกับหลวงพ่อทานะคะ
ก็ต้องมาขอพรกับหลวงพ่อสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ

เป็นพระประธานโบสถ์เก่าสมัยหลวงพ่อทานะครับ

ก็เกี่ยวกับเรื่องการค้าขายเรื่องโชคลาภเป็นหลักครับ
ถวายแก้บนส่วนมากก็จะเป็นผลไม้เก้าอย่าง
แล้วก็พวงมาลัยเท่านั้นฮะ
กราบหลวงพ่อทากราบหลวงพ่อสำเร็จแล้วนะคะ
เราก็ต้องมากราบพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ

ทางขวามือหลวงพ่อทานะครับเป็นปางอุ้มบาท
แล้วก็ซ้ายมือหลวงพ่อทาเป็นปางห้ามญาติ
ซึ่งสององค์นี้เป็นพระในสี่องค์
สมัยโบสถ์หลังเก่าของหลวงพ่อทา
ซึ่งได้ประดิษฐานอยู่ในพระปางทั้งสี่ทิศรอบโบสถ์นะครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยากรู้มากเลยค่ะพี่อุทิศ
ครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดนี้ค่ะ

ครับถ้างั้นเดี๋ยวตามไปดูที่ตู้
ของวัตถุมงคลรุ่นเก่าของหลวงพ่อทาเลย โอ้
นี่คือวัตถุมงคลของหลวงพ่อทาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเหรียญปกโพพิมพ์รุ่นหนึ่งนะครับค่ะ
แล้วก็เหรียญเสมาพิมพ์ห้าเหลี่ยม
เซียนพระนิยมเรียกว่าเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อทา
แล้วอย่างตรงกลางนี่คือเป็นอะไรนะคะเนี่ย
ตรงกลางนี้เป็นตะกรุดพิรอดที่ เอาไว้คล้อง แขนนะครับ ตรงกลมๆ
จะดีทางด้านแค้วคาดคงกระพันธ์เป็นมหาอุด
แต่เหรียญรุ่นสองเนี่ยจะมีเมตตาเสริมมาด้วย

จะมีของใช้ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อทาเลยใช่ไหมค
ใช่ครับ ตู้นี้ที่เห็นอยู่ด้านนอกนี้นะครับ อุ้ยค่ะ
เป็นหางปลากระเบนสมัยหลวงพ่อทาจัดงานประจำปี

หลวงพ่อทาท่านก็เหมือนกับเป็นตำรวจบ้านไปในตัว
ท่านมีหางปลากระเบนเนี่ยครับเอาไว้ตีพวกนักเลง
จะตีเพียงเพียงให้หลาบจำเท่านั้นนะครับ
จนทำให้มีที่มาของคำว่าหลวงพ่อกระเบนยอดด้วน
นี่คือตีจนคือปลายมันหักเลยใช่ไหมคะ?

แล้วอีกชิ้นนึงเนี่ยค่ะเป็นเชือกนี่คืออะไรนะคะ
เหมือนกับเป็นคล้ายๆเหมือนตะกรุดที่คล้องคอม้าครับ

อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็เป็นตะขอสับช้าง นะครับ ค่ะ
ในหลวงรัชกาลที่ ห้า ทรงพระราชทานช้างสองเชือกม้าสองตัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นตะขอสัตว์ช้างที่หลวงพ่อทาเคยใช้สมัยมีชีวิตอยู่ครับ
อีกชิ้นหนึ่งนะครับนำ เสนอคือไม้ตะพด ของ หลวงพ่อ ทา นี่ค่ะ ค่ะโอ้ไม้ตะพด
เพราะว่าหลวงพ่อทาท่านละสังขารสมัยนั้นก็คือท่านอายุมากแล้ว
ก็มีไม้ตะพดประจำกายท่านครับ
ตู้นี้นี่คือแบบเป็นของที่ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช่ครับใช่ครับ
และอีกหนึ่งพิกัดเฮงนะคะ ถ้าใครที่อยากรวยต้องมาจุดนี้ให้ได้เลยค่ะ
นี่ก็คือหลวงพ่อรวยร้อยปี
สำหรับประวัติหลวงพ่อรวยนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งสมัยหลวงพ่อทานะครับ
ซึ่งอยู่ในโบสถ์หลังเก่าของหลวงพ่อทา
แต่ว่าโบสถ์หลังเก่านั้นชำรุดทรุดโทรมลงไปมากไม่สามารถบูรณะได้นะครับ
ก็เลยนำมาประดิษฐานไว้บนศาลาแห่งนี้นะครับ
แล้วส่วนใหญ่ค่ะคนที่เขาจะมาขอพรนะคะ
เขาจะมาขอเกี่ยวกับเรื่องการเงินอย่างเดียวไหมคะหรือว่ามีขอเรื่องอื่น
มีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการค้าขายด้วยครับ

ส่วนมากก็นำเป็นพวกหัวหมู

ด้วยชื่อเสียงและความเข้มขังของหลวงพ่อทานะคะ
ก็เลยทำให้มีผู้คนจำนวนมากค่ะเคารพนับถือท่าน
ทางวัดก็เลยมีการจัดสร้างรูปหล่อหลวงพ่อทาองค์ใหญ่นะคะ
แต่ว่าใหญ่ขนาดไหนต้องถามจากพี่อุทิศค่ะ
สำหรับรูปเหมือนหลวงพ่อทาองค์ใหญ่องค์นี้นะครับ

มีขนาดหน้าตักกว้าง สิบห้า เมตร

ซึ่งภายในเนี่ยทางวัดได้นำอัฐิของหลวงพ่อทาไปบรรจุ
ใส่ในหัวใจองค์จำลองไว้ที่หน้าอกของหลวงประธานชั้นบนนะครับ
เรียกว่าถ้ามาวัดพะเนียงแตกแล้ว
นอกจากจะไปไหว้รูปเหมือนหลวงพ่อทาในมนตบแล้ว
ต้องมาไหว้ที่หลวงพ่อถาองค์ใหญ่ด้วยครับ ค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะ ได้มาเที่ยวที่วัดพะเนียงแตกค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าวันนี้ได้รับความเฮงความปังอย่างเต็มที่เลยนะคะ ส่วนในครั้งหน้าค่ะ หมอไก่จะพาไปชี้เป้าพิกัดเฮงที่ไหน ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะสำหรับวันนี้